ปรบมือสามครั้งเข้ากรงอย่างนี้ไม่ใช่ไหมคะ

ยาอีที่ฉันถามอย่ามาบอกยาอีของคุณมดดำ
ดีแล้วมานั่งเล่นยาอีก็แก่

เขาบอกออกฤทธิรุนแรงนะครับเขาบอก

นายแพทย์มานัทโพธาพร

ซึ่งมีฤทธิ์หลอนประสาท

มีทั้งแบบครอปซูลนะฮะมียาสีต่างๆเป็นเม็ดๆเนี่ยนะครับ
แล้วก็ที่พบกันในประเทศไทยส่วนใหญ่ลักษณะเป็นเม็ดกลมแบน
มีสัญลักษณ์บนเม็ดยาเป็นรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระต่ายค้างคาวนกหรือดวงอาทิตย์ นะ
จุบันนี้คุณผู้ชมครับมีการลักลอบนำอีเนี่ยนะฮะไปบดเป็นผง
แล้วก็บรรจุลงในผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นซองครีมเทียมซองกาแฟ
มีการแพร่ระบาดในกลุ่มวัยรุ่นนะฮะทางโซเชียลมีเดีย
เมื่อเสพยาอีเข้าสู่ร่างกายจะออกฤทธิ์ภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที
และฤทธิ์ของยาจะอยู่ในร่างกายประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมง
หลังจากนั้นจะหลอนประสาทอย่างรุนแรงนะครับผู้เสพจะรู้สึกร้อนหนาว
หัวใจเต้นเร็วการได้ยินเสียงและการมองเห็นจะผิดไปจากความจริง
นายแพทย์สรายุทธ ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันบำบัดรักษา
และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีท่านก็บอกว่ายาอีเนี่ยนะฮะจะเข้าไปทำลายระบบประสาท
ทำให้เซลล์สมองส่วนที่ทำหน้าที่หลั่งสารซีโรโทนิน
ซึ่งเป็นสารสำคัญในการควบคุมอารมณ์ทำงานผิดปกตินะครับ
เมื่อเวลาผ่านไปสารดังกล่าวจะลดน้อยลงทำให้ผู้เสพเข้าสู่ภาวะอารมณ์เศร้าหมองหดหู่
จึงอยากจะแนะนำให้ผู้ปกครองเนี่ยหมั่นติดตามข่าวสารจากสื่อต่างนะครับ
พร้อมกับสังเกตพฤติกรรมของบุตรหลาน
หากพบมีพฤติกรรมเสี่ยงรีบพาไปหาหมอเลยนะฮะ

โดยสามารถขอคำปรึกษาเรื่องยาเสพติดได้นะฮะที่สายด่วนครับ
ขณะเดียวกันนะครับพลตำรวจตรีจิรวัตรพยุงธรรมครับ
ท่านเปิดเผยบอกว่าได้มีการสั่งการนะฮะให้กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง
ซึ่งดูแลพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑลไปสืบหาข้อมูลนะครับว่า
เคกาแฟเนี่ยมีการจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยจริงหรือเปล่า
หรือเป็นรูปแบบการผลิตยาเสพติดที่แพร่ระบาดอยู่ในต่างประเทศ
จะได้มีการสกัดกั้นนะฮะไม่ให้เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทย
ทั้งนี้เคกาแฟถือว่าเป็นรูปแบบของเคตามีนรูปแบบใหม่
ไม่เคยผ่านเข้ามาในสารระบบของข่าวสารของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมาก่อน
แล้วก็ยังไม่สามารถระบุชี้ชัดได้นะครับว่าเป็นการเสพของคนในประเทศ
หรือมีจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่า
เหมือนเราดูเคตอนนี้มันพัฒนาไปเยอะตอนนั้นเคนมผงจำได้ไหม

คือแต่ที่ได้ยินแววมาเขาบอกว่ามันขายเนี่ยซองละสามพัน
แต่ว่าหลังเนี่ยพอมันแพงปุ๊บเนี่ยคนไม่ซื้อเขาบอกมีการไปผสมกันใหม่
ไปผสมนู่นนี่นั่นขายซองละพันแต่พอผสมมัน สามพันหรือพัน
มันอันตรายมากแล้วมันทำให้คนตายได้เลย
ตอนนี้คือกลายเป็นยาเสพติดเมื่อก่อนเล่นแล้วหลอนแต่เดี๋ยวนี้เล่นแล้วตายพี่หนุ่ม
เอาจริงเราดูข่าวไล่ดูข่าวมาเรื่อย

ว่าอะไรรู้ไหมเด็กบางคนอะเด็กบางคนทุกวันจากแบบว่าดีหลอนแบบหลอนแบบหลอนไปคนละคนถามว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเราเล่นก็แค่
เยอะเรานั่งอ่านข่าวข่าวใส่ไข่เจ็ดแปดปีอะเราเห็นพัฒนาการของไอ้พวกยา
เสพติดมันไปถึงไหนแล้วล่ะ เพราะบางทีมันมีการผสมเนาะใน
ชีวิตและพัฒนารูปแบบมาสมมติบางคนไม่รู้มันมาเป็นกาแฟไงกินเข้าไปแล้วอยู่ดีๆอย่างเงี้ย อันตราย เลยอะ มันใส่ซองกาแฟแล้วก็เขาบอกว่าทุกวันนี้เมื่อก่อนเรากลัวสารหนูถูกต้องไหมสารหนูสาร เขาไปตรวจเอายาไปตรวจหมอเพื่อนมันบอกว่ารู้ป่ะมดทุกวันนี้ ตรวจมาน่ะเท่ากับเราเจอสารหนูเหมือนคนกินสารหนูเกินไปเกินขนาดแล้ว ก็เหมือนเอายาเสพติดมาผสมกับ อืม เออ
แล้วทุกวันนี้เวลากินยาก็ต้องกินกับเหล้ามันก็เลยเนาะเอาแค่แต่ละคดีที่เป็นคดีดังของปีที่แล้วอะไล่เลียงมาสิตายเพราะยาเคอะพัฒนาการของยาเคอะตายตั้งแต่ดับไหนแล้วสังเกตว่าตามปาร์ตี้ไม่ใช่ปาร์ตี้คนจนนะเป็นปาร์ตี้คนรวยหมดนะแต่มันมีช่วงนึงที่มันระบาดในเด็กวัยรุ่น
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่